ปกติก็จะเห็นมีการถ้าที่เราคุยกันขำคือเนียน
ไปเข้าห้องน้ำทีละคนสองคนแล้วหายไปเลย
แต่อันนี้ค่ะเป็นนุ่มสาวสองคนนะคะไปนั่งกินข้าว
พอกินอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เกิดจะทะเลาะกันขึ้นมา
ทะเลาะโวยวายกันเสียงดังเลยนะคะแล้วก็บอกร้านบอกเอ้ยเดี๋ยวโอนเงินให้กันละกัน

จริงนะแต่โอนให้ร้านแค่บาทเดียว

ทางร้านบอกโอ้โหอะไรกันเนี่ยกินไปตั้งเยอะจ่ายเงินมาหนึ่งบาท
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านถนนฮาไทยราชนะคะเขตคลองสามวาค่ะ

หนุ่มสาวคู่นึงขับรถเข้ามาในร้านอาหารตอนห้าโมงเย็นเจ็ดวันวันที่เจ็ดเมษายนนะคะ

จอดรถอะไรเรียบร้อยก็เดินลงจากรถมาเดินเดินเดินเข้าไปในร้านก็นั่งสั่งอาหารเหมือนลูกค้าทั่วไปอะค่ะ
นี่ก็เดินเข้ามานั่งทานอาหารไปตามปกตินะคะ

คู่นี้มาแล้วเดินเข้ามาแล้วที่ร้านเขาก็มีลูกค้าอยู่แล้วด้วยนะคะ
พนักงานก็ต้อนรับลูกค้าตามปกติทีนี้ จังหวะที่ทั้งคู่กินอิ่ม สั่งอาหารอะไรอาหารมากินกันจนอิ่มเต็มที่แล้ว

เรียกพนักงานมาเช็คบินตอนสองทุ่มกว่า อยู่อยู่ เถียงกันต่อหน้าพนักงานที่จะมาเช็คบิน

เถียงโวยวายโวยวายเลยนะคะแล้วอยู่ผู้ชายเนี่ยเนี่ยเสื้อสีขาวคนนี้ ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นแล้วเดินออกจากร้านไป

แต่ผู้หญิงก็เหมือนยื่นอะไรยื่นกระเป๋าหรือยื่นอะไรให้ไปด้วยก็ไม่รู้

หายไปประมาณสักยี่สิบนาทีได้อ๋อเหลือผู้หญิงอยู่คนเดียวแล้วสักพักหนึ่งผู้หญิงก็ลุกตามไป
หายไปประมาณยี่สิบนาทีได้แล้วก็เดินกลับมานั่งที่เดิม

ใช่แล้วบอกว่าเออเดี๋ยวโอนเงินให้แล้วก็ยื่นโทรศัพท์มือถือให้พนักงานดูสลิปการโอนเงินค่าอาหารค่ะ
แล้วก็ออกจากร้านไป อ่า ทีนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้เอ๊ะก็ไหนก็ได้ดูสลิปโอนเงินไปแล้วนี่ เออ
ไปโกงอะไรยังไงตอนไหนครับ
ทำทีทะเลาะกันฝ่ายชายลุกไปก่อนเหมือนจะกลับบ้าน
ฝ่ายหญิงบอกให้เช็คบินและขอโอนเงินค่าอาหารแต่ไปโอนในห้องน้ำที่ว่าหายไปเกือบยี่สิบนาที
อ่าไปโอนในห้องน้ำ ค่าอาหาร พันห้าร้อยยี่สิบหก บาท แล้วยังไงอะ
โอนเงินจริงจริงเนี่ยหนึ่งบาทครับแต่ไปแต่งรูป อ๋อที่ว่าเข้าห้องน้ำอะ
ไปแต่งรูปสลิปแก้ชื่อเลขบัญชียอดเงินเป็นสองพันห้าร้อยบาท อืม
ติ๊บเยอะเหมือนกันนะค่าอาหารพันห้าครับโอนไปสองพันห้า
นี่นี่นี่คือสลิปที่เขาแก้โอ้โหคุณเอาจริง เนียนอยู่เหมือนกันนะ
คือแสดงว่าทำบ่อยจนเออรู้ว่าจะใช้แบบไหนทำยังไง นั่นน่ะสิ
ปะยังไงแต่งยังไงคือเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวพี่ไปโอนในห้องน้ำ
เข้าไปฉี่แป๊บนึง พอออกมานี่ไงโอนให้แล้วนะ
แล้วก็ยื่นให้ดูแบบเนี้ยพนักงานก็อะโอเค พันห้าแล้วใช่ไหม
แต่พอไปเช็คยอดเงินจริงในบัญชีโอ้โหมีบาทเดียวจ้า
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปพบเจ้าของร้านนะคะบอกว่านี่สลิป
เป็นแบบนี้เลยแต่ทีเนี้ยพอลองเพ่งดูดีดีอะ

เพราะว่าสีสลิปของธนาคารจริงเนี่ย

พื้นหลังตัวหนังสือเป็นสีขาว
แต่ภาพที่พนักงานส่งให้เขาดูเนี่ย

แล้วตัวเลขยอดเงินสองพันห้าร้อยบาทเนี่ยครับ

แล้วก็ใหญ่กว่าปกตินิดนึงอืม
คือต้องต้องสังเกตดีต้องดูแบบอย่างถี่ถ้วนถึงจะรู้อะค่ะ
สุดท้ายไปเปิดกล้องวงจรปิดของร้านดูก็เลย
รู้พฤติกรรมของชายหญิงคู่นี้

คือเอาจริงนะเวลาที่เป็นพนักงานหน้าร้าน
เราไปซื้อของซื้อของหรือว่าทานข้าวทานอาหารแล้วเราโอนแล้วนะครับ ดู บางทีพนักงานเขาก็ไม่ได้มาเพ่งมา ใช่
จ้องมาจนแบบใช่ไหม คือบางทีเขาขอถ่ายรูปไว้สลิปไว้เฉยแล้วเขาต้องทำงานต่อไงเขาก็ต้องค้าขายต่อลูกค้าอื่นก็มี

ทีนี้ลูกค้าลูกค้าสองคนนี้ค่ะ
ไม่เรียกว่าลูกค้าแล้วกันเรียกมิจฉาชีพได้ไหมคะนะ

พอเรียกพนักงานมาเช็คบินบอกน้องเช็คบิน

แต่จะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมไม่ยอมโอน

แฟนเดินหนีไปที่รถแล้วเดี๋ยวพี่รอให้แฟนโอนเงินมาให้ก่อน

จังหวะนั้นก็เป็นแบบเออขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง

แล้วก็บอกว่าแบบเออที่โอนเกินอะ

ขอออกไปส่งแฟนก่อนทะเลาะกัน

พนักงานเนี่ยต้องบอกว่าไหวพลิบดีมากนะ

เดินออกไปดูทะเบียนรถแล้วจดเอาไว้

บอกว่าพี่ตรวจสอบหน่อย
มียอดเงินโอนเข้าไป สองพันห้าร้อย บาทหรือเปล่า

บาทนึงบาทเดียวเท่านั้นเอง

ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บผู้ชายเนี่ย

ช่วงนั้นเขาก็เรียกเด็กอะเช็คบิน แล้วปกติเวลาเช็คบินเสร็จเด็กก็ต้องมีการถ่ายสลิปแต่เขาบอกว่าขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนึง

คือโอนยอดสองพันห้า

ไม่ให้เด็กดูสลิปหรืออะไรประมาณนี้

ก็เลยรู้ว่ายอดเงินเป็นหนึ่งบาท

ที่ร้านโพสต์คลิปนี้เตือนภัยไปบอกว่า

พอดีเพื่อนสองคนนั้นน่ะประสบอุบัติเหตุ

เดี๋ยวไปจ่ายพร้อมกันที่สถานีตำรวจเลยนะคะ

นี่คือสองคนที่มากินอาหารที่ร้าน

ร้านลองสแกนบาร์โค้ดในสลิปโอนเงินที่ถ่ายเอาไว้

ชื่อบัญชีผู้ออนเป็นคนละคนอีก
ก็เลยโทรหาเจ้าของบัญชีที่แท้จริง

รู้จักกับผู้หญิงคนนี้สามวัน

โดยมีหลักฐานในการคุยไลน์กันทั้งหมดเลย
ก็เลยคิดว่าสงสัยผู้ชายเจ้าของบัญชีนี้

แต่ผู้หญิงที่บอกให้เขาหลอกโอนเงินมาหนึ่งบาทเนี่ย
คุณโทษนะหนึ่งบาทยังใช้เงินคนอื่นเลยอะ
ก็คือให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยโอนเงินหนึ่งบาทเข้าบัญชีเจ้าของร้าน

ตัวเองก็จะได้เนี่ยแล้วบอกเอาสลิปมามาแก้ไข

เงินยังไม่บาทเดียวก็ยังไม่โอนเลย

ถัดมาผู้หญิงคนนี้ยังบอกผู้ชายคนนี้อีกว่า

เขาไม่ได้เข้ามาเพราะเขาประสบปฏิเหตุ

ถ้าคุณจะมาเคลียร์อยู่มาจ่ายยอด

คุณก็ต้องไปทำที่อื่นอีกถ้าเราจับไม่ได้

เป็นช่วงที่เรามีการโพสต์ให้ให้

เขาก็เลยบอกว่าอ่างั้นแจ้งความแล้วก็ไม่เข้ามา

พนักงานในร้านก็เล่านะคะว่าปกติถ้าลูกค้าโอนเงินเรียบร้อย

แต่ผู้หญิงคนนี้บายเบียงแล้วก็เดินไปห้องน้ำ
นานกว่ายี่สิบนาทีถึงจะค่อยเดินออกมาโชว์สลิป

ดูจากการแต่งกายดูจากหน้าตาแล้ว
หน้าตาก็ดูไม่น่าจะเป็นโจร

แต่อย่างว่านะคะคนเรามันดูที่ภายนอกไม่ได้

หน้าตาดีก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ใช่มิจฉาชีพ
หรือว่าแต่งตัวดีก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เป็นโจรเหมือนกัน
ซึ่งโชคดีที่ร้านเนี่ยมีการถ่ายสลิปของลูกค้าไว้ทุกครั้งถึงได้ตามตัวได้
เรื่องต้นไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอนนิมิตรใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเขาจะไปส่งแฟนว่าร้านเปิดแล้วเขาจะกลับมาใหม่ หนูก็

จ่ายยอดมาคืนมาเกิน คือยอดอ่า

รู้ค่ะ ใช่แล้วก็ถ่ายเลยเนี้ย
แต่ว่าหัวหน้าเรารู้เลย พอแกเห็นปุ๊บแกบอกเดี๋ยว รู้เลยว่าเป็นสลิปปลอม
เบื้องต้นลองตรวจสอบไปที่ชายหญิงคู่นี้ตามข้อมูลที่น้องสาวเจ้าของร้านส่งข้อมูลมาให้แล้วนะคะ
โทรไปเนี่ยโทรติดแต่ว่ามีการกดตัดสายทิ้งแล้วเครื่องก็ปิดไป
นี่เป็นจังหวะที่เราโทรเนี่ยค่ะโทรติดนะแต่เขาตัดสายทิ้ง

เบื้องต้นนะคะตำรวจก็เรียกสอบปากคำเจ้าของร้านและพนักงานแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัวชายหญิงในคลิปมาดำเนินคดีค่ะ
คือคุณทำอย่างนี้คุณทำได้ไม่ทุกครั้งหรอกใช่ไหมสุดท้ายคุณก็ถูกจับได้นะครับ